มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดกันบ้างนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจไล่ล่าคนขับรถเก๋งคันหนึ่ง
เพื่อที่จะจับกลุ่มในคดียาเสพติดนะครับ
แต่ว่ารถเก๋งคันสีขาวคันนี้โอ้โหทั้งขับหนี
แล้วก็ท้ายที่สุดตำรวจดักหน้าไว้นะ
รถเก๋งคันสีขาวนี้ขับถอยหนีสวนทางคนอื่นเขาเลยนะครับ
แต่เหตุครั้งนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น

โอ้นี่ ไง มี รถเก๋งสีขาวคนหนึ่งอยู่ๆถอย
แล้วรถที่ติดกล้องหน้ารถคันนี้
เขาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนว่าเกิดอะไรขึ้น
กลัวว่ารถเก๋งสีขาวจะถอยมาชนรถเขา

รถเขาเองก็เลยถอยด้วยเหมือนกันคุณ
แล้วเขาไปชนกับรถคันข้างหลังนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยกล้องหน้ารถ
ของนายวศิลปสุกเกษมสามารถจับภาพได้
ขณะที่ชุดสืบสวนตำรวจสพเมืองตราด
นำกำลังล้อมจับตัวนายโยธินถนอมสัมพันธ์

ทะเบียนหนึ่งกกยยักษ์สามสามหกสามกรุงเทพมนครนะครับ
ก็มาถึงบริเวณสะพานข้ามคลองส่งน้ำชมประธาน
ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดแบบนี้นะฮะ

ปรากฏว่านายโยธินได้รีบถอยรถคันสีขาวนี้หนี
แต่ไปไม่รอดครับถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในรถยนต์ก็พบยาไอซ์จำนวนหนึ่งครับ
นายวศิลป์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถ

ก็บอกว่าเขาเองได้ขับรถยนต์ตามรถของนายโยธิน

จังหวะนั้นเองนะครับได้มีกลุ่มชาย สาม ถึง ห้า คนอาวุธครบมือเลย
ซึ่งก็มาทราบภายหลังว่าเป็นตำรวจตอนแรกก็ไม่รู้หรอก
นึกว่าเป็นใครมาจากไหนโอ้โหแต่ถือปงถือปืนกันมานะฮะ

และตำรวจกำลังวิ่งไล่ตามรถยนต์สีขาวของนายโยธิน
ตัวเขาเองซึ่งขับรถตามรถของนายโยธินมา
ก็ตกใจเหมือนกันกลัวจะถูกลุกหลงครับ
เลยรีบใส่เกียร์ถอย เหยียบคันเร่งถอยหลัง

ไม่ทันระวังว่าข้างหลังรถเขา ก็มีรถอีกคันเนี่ย โอ้โห
รอที่จะเลี้ยวอยู่เขาก็เลยไปชนฮะ
เอาจริง ซวยเลย อะค่ะไปชนแบบนี้เลยนะ
ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนด้วยไงคุณ

รถของเขาเองก็ไปชนกับรถคันข้างหลังนะครับ
ด้านของนายจักริจสิทธิโชคเจ้าของรถกระบะสีเขียวอีกคันที่อยู่ข้างหลัง
รถของคุณวสินก็เข้าใจ
บอกเข้าใจการทำงานของตำรวจ
แล้วก็เข้าใจว่ารถของคุณวสิน
คุณวสินเขาตกใจเขาเลยถอยมาชนนะครับ
แต่ก็บอกว่ารู้สึกไม่พอใจตำรวจที่ทำงานกันแบบนี้เหมือนกัน

ซึ่งเมื่อไปสอบถามตำรวจชุดจับกลุ่ม
ก็ทราบว่าจะรับผิดชอบกันอย่างไร

ซึ่งตัวพี่จักริตคนขับรถกระบะสีเขียวที่ถูกชนเนี่ยนะ
แล้วก็พี่วสินที่ถอยหลังไปชนรถสีเขียวเนี่ยนะ
ก็บอกว่าก็ไม่ติดใจเอาเรื่องกันแล้วกันเราสองคนเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายจากอุบัติเหตุทั้งคู่

ให้ประกันภัยทั้งสองฝ่ายเข้ามาเจรจาตกลงกันนะครับ

มันเกิดจากเหตุที่พี่จับกลุ่มคนร้ายอยู่เนี่ย

แล้วก็มันก่อความเสียหายในวงกว้าง
เรียกว่าเป็นผลกระทบต่อเนื่องนะฮะ